ทีมชาติไทยชุดยูยี่สิบสองปีหรือว่าชุดซีเกมครับ
ก็เดินทางมารายงานตัวที่สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
มีการตรวจร่างกายเพื่อเตรียมการแข่งขันศึกซีเกม สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศกัมพูชานะครับ
โดยโค้ชอิสระศรีทะโลหัวหน้าผู้สอนก็กล่าวว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มารายงานตัวกันครบนะครับ
ก็ต้องดูน้องๆเรื่องของสภาพร่างกายสิบคนที่คิดว่าน่าจะอยู่ฝึกซ้อมในตอนนี้
ในช่วง สองสาม วันจากนี้นะครับ
ส่วนโจทานเข็มดีตอนนี้กำลังให้ทางนักกายภาพแล้วก็โค้ชฟิตเนสนะครับ
เช็คว่าเจ็บมากน้อยแค่ไหนแต่เบื้องต้นคิดว่ามีเวลาพักฟื้นเพียงพอ
ขณะที่ธีรศักดิ์เผยพิมายก็ต้องรอดูว่าทางสโมสรจะปล่อยตัวหรือไม่นะครับ
เพราะว่าการท่าเรือเนี่ยกำลังลุ้นพื้นที่ไปฟุตบอลถ้วยเอเชียอยู่
การตัดตัวคาดว่าจะตัดให้เหลือ ยี่สิบ คนครับ
ก่อนเดินทางไปกัมพูชาในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้นะครับ
ไปดูโปรแกรมทีมชาติไทยในซีเกมกันหน่อยนะครับ
ก็จะพบกับสิงคโปร์นะครับในวันที่ สามสิบ เมษายน
พบกับมาเลเซียวันที่ หก พฤษภาคม
พบกับทีมชาติลาวในวันที่ แปด พฤษภาคมนะครับ

แล้วก็จะพบกับเวียดนามครับวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับ
ทุกนัดในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยแข่งขันที่สนามปรินซ์สเตเดียมนะครับ
ไปดูความเคลื่อนไหวของทีมวอเล็กบอลทีมชาติไทยกันบ้างนะครับ
ชุดสู้ศึกสี่เกมครับล่าสุดก็มีการเรียกเก็บตัวฝึกซ้อม
ก็ขาดเพียงแค่สามคนนะครับ
ก็ มีสองดาวตบจากสโมสรซอริเย่ทีมในลีกของตุรกีอย่าง
ปุ๋มบิ๋มชัชชุออนโมกศรีแล้วก็เพียวอัชรพรคงยศ
โดยต้นสังกัดของทั้งสองผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมนะครับ
เช่นเดียวกับพรพันธ์เกิดบาทที่ติดภารกิจลีกโรมาเนียครับ
แล้วก็มีอาการบาดเจ็บด้วยนะครับ
นายสมพรใช้บางยางนายกสมาคมก็ยืนยันว่าเพียวกับบุ๋มบิ๋ม
จะเดินทางตามมาสมทบกับทีมชุดซีเกมสิ้นเดือนนี้นะครับ
หรือว่าอย่างช้าก็คือต้นเดือนพฤษภาคมนะครับ
ขณะที่โค้ดดวมดันัยศรีวัชระเมธากุล
หัวหน้าผู้สอนทีมวอเตอร์บอลหญิงทีมชาติไทยก็กล่าวว่า
อาการบาดเจ็บของพรพันธ์ไม่ได้เป็นอะไรมากเท่าไหร่นะครับ
แต่ว่าหากชมพู่หายไม่ทันก็มีการเตรียมเอาไว้แล้วนะครับ
คนใหม่เอาไว้แล้วคิดว่าไม่มีปัญหาอะไร

ก็คือต้องรักษาแชมป์ให้ได้นะครับ
ด่วนก็ยอมรับว่าเป็นห่วงเรื่องของสนามแข่งขันซีเกม
เนื่องจากได้รับรายงานว่าสนามค่อนข้างที่จะไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะครับ
มีผลกับนักกีฬามีโอกาสได้รับบาดเจ็บด้วยนะครับ
ก็แข่งไปด้วยก็สิ่งสำคัญก็คือต้องดูแลนักกีฬาไปด้วยนะครับ
โปรแกรมวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยนะครับ
ในซีเกมสองพันยี่สิบสามก็จะแข่งขันวันที่เก้า สิบและสิบเอ็ดนะครับ
เจอกับอินโดนีเซียเมียนมาแล้วก็มาเลเซียนะครับ